คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้ระทึกจริงนะครับ
เรียกว่านนทบุรีดุเลยเมื่อคืนนี้
มีการยิงกันเสียงดังปั้ง
เกือบสิบนัด แล้วก็มีการไล่ตีไล่ฟาดกันด้วยนะฮะคนที่อยู่บนตึกเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ใช่
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ประทึกนี้กันนะครับ

คนเมาไปแห่เด็กผู้หญิง
กระโดดหลอกเหยิกผู้หญิงจนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่พ่อมาเอาคืนนะครับ โอ๊ย
โอ้ยมันยิงปืนจริงด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นเหตุการณ์ไหมฮะ
ตั้งแต่ต้นของคลิปนะและหลายมุมด้วยมีทั้งด่ากันเป็นเสียงผู้ชายด่ากัน
ท้าทายกันสักพักไล่ตีกันแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่บนอาคารที่ถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ย
สามารถที่จะถ่ายไว้ได้เลยว่ามือยิงเป็นใคร

นี่เป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
อย่างที่บอกมีทั้งด่าทั้งท้าทั้งตี

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออทรสองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
หลังเสียงปืนสงบทั้งสองกลุ่มแยกย้ายหลบหนี
ถ้าได้ฟังในคลิปนะคุณป้าที่ถ่ายคลิปบอก
คุณตำรวจคุณตำรวจเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเนี่ยทำไมมายากมาเย็นจังเลยนี่เขาจะยิงจะฆ่ากันอยู่แล้วไม่รู้จะตาย
ศพนะฮะท้ายที่สุดตำรวจมาถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุและกลุ่มคนเจ็บนะฮะแยกย้ายกันแล้วแต่
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือคนเจ็บกันก่อนนะครับในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็เห็นกระจกเนี่ย
เกลื่อนพื้นเลยเพราะมีทั้งกระจกจากรถยนต์
กระจกจากอาคารนะครับแล้วก็พบ
กระสุนปืนยังไม่ทราบชนิดจำนวนหกปลอก
มีดยาวแล้วก็ขวดเบียร์ขวดอะไรต่างแตกระจายเลย

คนแรกเป็นชายอายุห้าสิบปีถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่ชายโครงขวา

ขาซ้ายถูกขวดเหล้าบาดเป็นแผลนะครับ

คนเจ็บคนแรกก็คือนายศักดนรงค์อายุ สามสิบสอง ปี
มีบาดแผลถูกมีดฟันที่หน้าอก
หัวเข่าขวาแล้วก็หลังมือซ้ายคนที่นอนอยู่เนี่ยนะ
แล้วก็นายวิศนุอายุสามสิบสามปี
ถูกมีดฟันที่ชายโครงขวาหนึ่งแผล
ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักคนที่นั่งนะฮะ

ส่วนนี้น่าจะเป็นอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุกันนะครับ

สาเหตุที่ทั้งสองกลุ่มยกพวกตะลุมบอลฟันกันกลางดึก

คือเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของนายนโรงศักดิ
คนที่นอนเจ็บอยู่บนรถกู้ภัยเนี่ยนะฮะ

บอกว่าหนูลงมาจากตึก

จะไปส่งเพื่อนผู้หญิงตึกฝั่งตรงข้าม
ปรากฏว่ากลุ่มคนเมาอยู่กระโดดออกมา
ซอกตึกที่พวกเขากำลังกินเหล้ากันอยู่

แบบหลอกอะเหมือนจ้าเอ๋อะ

เด็กผู้หญิงตกใจวิ่งหนีกันคนละทิศละทาง

พ่อคะพ่อมีกลุ่มคนเมามาแกล้งหนู

ปรากฏนายนรงศักดิ์มาถึง
ก็เลยมาเจรจากับกลุ่มคนเมา
เจรจาไม่ได้ผลเพราะถูกไล่ฟันก่อน
ก็เลยไปยกพวกเพื่อกลับมาตีกัน
นะครับคุณผู้ชมฟังเสียงเด็กหญิงวัย๑๒

แล้วเขาก็เดินหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเดิน

หนูก็เดินออกมาแล้วเขาก็มาทำอย่างนี้ใส่หนูกัน

เกือบจะถึงแล้วล่ะแล้วหนูก็กิ้งลงมาเลยสองรอบ

น่าจะล้มแล้วก็กิ้งลงมาเลย

แล้วหนูเขาก็หนูก็เลยไปโทรตามหาพ่อ
แล้วเขาก็ขำหนูมีคนตรงนี้ช่วยหนูอยู่
คนที่เหมือนเขาทำหนูอะเขาขำหนูเขาไม่ขอโทษ
เด็กหญิงวัยสิบสามก็เลยโทรไปบอกพ่อ

ใช่ค่ะทีนี้ฟังน้องไปแล้วฟังพ่อบ้างค่ะ

พอผมไปถึงนะคู่กรณีน่ะเอามีดมาไล่ฟัน

ใช่แล้วพ่อก็บอกว่าผมไม่ได้มีอาวุธไปด้วยนะ
และเสียงปืนที่ดังขึ้นไม่ได้มาจากฝ่ายผมนะ
คือตัวเขาบอกหรือจะเป็นตำรวจที่อาศัยอยู่บนตึกข้างบน

ตัวเขาบอกว่าคนมีปืนไม่ใช่อยู่กลุ่มเขา

แต่ว่าตอนนี้ฟังพ่อของน้องก่อนค่ะ
ที่เกิดเหตุมันมีอาวุธปืนด้วยพอรู้ป่ะว่าใครยิง คนคนคนที่อยู่บนตึกอะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจว่าอะไรอะเขาปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งเลยพวกผมยังวิ่งเลยตกใจอะ เขายิงห้าม ไม่มีมีดไปไงไม่มีอะไรไปเลยเราไปแค่ ยิงปืนอะเขาไม่ได้ยิงเขายิงขึ้นฟ้า คุณผู้ชมฮะกรณีของคนที่ยิงปืนนะครับ
ตอนช่วงชุลมุนเราเข้าใจนะว่าแต่ละคนก็หลบหนี

แต่ทีนี้คุณผู้ชมตอนแรกที่พ่อเด็กบอกว่า
คนยิงปืนน่าจะอยู่บนตึกหรือเปล่านะครับ

บอกว่าคนยิงปืนอยู่ข้างล่างนี่ไงคุณ

นั่นนะฮะ ถือปืนอยู่แล้วก็ยิงด้วย
แต่จะเป็นจากฝั่งไหน
ฝั่งคนเป็นพ่อหรือฝั่งคนเมาที่ไปแกล้งเด็ก
อันนี้แหละฮะตำรวจจะต้องสืบต่อ
คือล่าสุดวันนี้นะอาการของคนเจ็บทั้งสามคน
อาการของคนเจ็บทั้งสามคนชายอายุห้าสิบชื่อนาย
เชิดสูงเนินที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะก็กำลังอยู่ในโรงพยาบาล
ใช่ตอนนี้ยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะอยู่ที่โรงพยาบาลปากเกร็ดสองค่ะ
เห็นว่านายหนึ่งคือไม่ได้เป็นคนร่วมก่อเหตุแล้วฮะ

ส่วนนายศักดนรงค์กับนายวิศนุซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกัน

ตำรวจต้องไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลแล้วครับ
ส่วนเรื่องของมือยิงรู้หรือยังนะว่าเป็นใคร
คือเขาบอกว่าตำรวจรู้กลุ่มแล้วนะคุณ
รู้แล้วว่าเป็นกลุ่มที่มากับฝั่งพ่อของเด็กคือศักดนรงค์

แต่ยังไม่สามารถระบุตัวได้ว่าชื่ออะไร เออก็ตอนแรกที่ให้การเมื่อคืนนายศัก
ยังเป็นข่าวใหญ่อยู่นะครับ อ๋อแล้วนี่คุณล่าสุดนี่คือพ่อ
ของเด็กศักดรงค์เนี่ยตอนนี้เข้าห้องผ่าตัดอยู่ด้วยนะคะ ใช่ค่ะกำลังรอเข้าห้องผ่าตัด นะครับ

เหตุอุกอาจกลางดึกเลยที่นนท์นะฮะ